หอฉันในวัดจะเป็นเรือนโถงอยู่กลางหมู่กุฏิเพื่อให้พระภิกษุใช้เป็นที่ฉันอาหารร่วมกัน
ใกล้หอฉันมักสร้างหอกลองไว้ด้วยกันเพื่อใช้ตีเป็นสัญญาณบอกเวลาทำวัดสวดมนต์
ซึ่งพระทั้งวัดจะต้องมาประชุมพร้อมกันหรือตีบอกให้ทราบว่าถึงเวลาเพลแล้ว
ผู้ใดจะนำอาหารมาถวายพระจะได้ประมาณเวลาได้ถูกต้อง
วัดที่ไม่มีโบสถ์หรือวิหารจะใช้หอฉันนี้เป็นที่สวดมนต์ของพระภิกษุได้ด้วย
และในท้องถิ่นที่กันดาลหอฉันยังใช้เป็นศาลาชุมชนเป็นที่สังสรรค์พบปะกัน
หรือเป็นที่ฝ่ายปกครองท้องถิ่นใช้นัดประชุมลูกบ้าน